จากกันจอมพลังมาสายไหมต้องรอดบ้าง
อยากจะให้ดูรายละเอียดของข่าวนี้คุณผู้ชมครับ
แต่เบื้องต้นเบิร์ตบอกแบบนี้ก่อน ผู้ชายคนนี้นะ
มีปัญหาทางการได้ยินนะครับถูกงานเข้าแล้วนะ
ทีมงานท่านผู้ว่ากอทมครับดูข่าวนี้หน่อย
เทศกิจกับลูกชายไปรุมทำร้ายเขา
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เบิร์ตว่า
ผู้ชายนะครับผู้ชายสองคนไปรุมต่อยพนักงาน
บางแคร์กรุงเทพสามทุ่มสิบห้าสิงหาคม
ดูรายละเอียดข่าวนี้นะคุณผู้ชมนะ นายสมชายสมประเสริฐอายุ ค่ะ
เป็นพนักงานแลกบัตรคือ แกมีปัญหาหูนะครับ
มีปัญหาทางการได้ยิน คือไม่ค่อยได้ยินว่างั้นเถอะ ค่ะ
นะครับไปร้องกับทีมสายไหมต้องรอดบอกแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุ
แล้วที่สอนอเพชรเกษมเรื่องราวมันเป็นยังไงล่ะพี่สมชาย
พี่สมชายเล่าบอกว่าไอ้ตู้นี้ไอ้ป้อมนี้ปกติเมียผมนั่ง
เมียผมนั่งรับแลกบัตรจอดรถ ค่ะ
แต่เมียไปเข้าห้องน้ำก็เลยเออมานั่งแทนให้
พอมานั่งแทนให้ก็แลกบัตรใช่ไหมก็บอกคู่กรณีบอกว่า
นะแลกบัตรด้วยครับปรากฏว่าคู่กรณีบอกว่า
นี่เสียรายเดือนไม่ต้องแลก นะครับ อ่า
คือความที่เขาไม่ค่อยได้ยินนะคุณผู้ชม
เขาก็พูดไปอีกสองครั้งแลกบัตรด้วยครับแลกบัตรด้วยครับ
สองคนนั้นโมโหลงมากระทืบซะ โอ้โห
เขาเขาเขาเปิดเขาให้ครับเขาเขาเขาบอกว่า
มึงจะอะไรกับกูนักหนามึงจะอะไรกับกูนักหนา
เขาก็เปิดประตูมาแล้วจังหวะมีรถผ่านมาอีก
รถมันติดผมก็ต้องแจกบัตรครับเพราะต้องแจกบัตรอยู่ตลอดเวลา
แล้วเขาก็ลงมาผมก็หันหลังแล้วเขาก็เข้ามาล็อกผม
คนพ่อล็อกแล้วคนคนลูกมาต่อยผมผมแค่บอกว่าให้เขาให้เขารับบัตรครับ
เราพูดว่าไงผมบอกว่าพี่รับบัตรด้วยครับ
แล้วลูกเขาก็หันไปบอกพ่อเขาว่า เรารายเดือนต้องรับบัตรด้วยเหรอ
แล้วเขาก็ตะโกนมาบอก กูรถรายเดือนกูต้องรับบัตรด้วยเหรอ อ่า
นี่แหละนี่แหละต้องรับบัตรด้วยเหรอนะฮะ
นายสมชายบอกหลังเกิดเหตุมีญาติคู่กรณีมาขอโทษแล้วก็เสนอเงินให้
เต็มที่เลยพันหนึ่ง โอ้โห
แล้วก็น้ำอารมณ์สองป๋อง นะ โห

ทีมข่าวก็ไปสำรวจบ้านของผู้ก่อเหตุนะนะครับ
เป็นลูกจ้างของสำนักงานเขตภาษีเจริญ

ผมบอกไงเรียกร้องให้คุณผู้ชมได้ดูรายละเอียดของข่าว
ทุกข่าวเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้กับชีวิตเราได้ครับ